ตามต่ออีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับผู้ชายอายุยี่สิบแปดปี
เขามีเพลิงพักอยู่บริเวณเชิงเขาพระงามในพื้นที่ลบบุรี
ปรากฏว่าเจออีกทีกลายเป็นศพ
พี่สาวนี่งงมากตอนหัวค่ำก็ยังกินข้าวอยู่ด้วยกัน
แล้วก็เพิ่งแยกย้ายกับน้องชายรู้อีกทีน้องตายแล้วนะครับ
นี่คือบริเวณจุดที่ไปเจอศพครับ
ตำรวจภูทรเมืองลบบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
หลังจากพบศพนายสืบสายอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ

พบศพบริเวณเชิงเขาพระงามอำเภอเมืองลบบุรี
แล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นที่ดินที่เขาปลูกน้อยหนาเอาไว้
สภาพศพผู้ตายนั้นพบว่ามีบาดแผล
ถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบขนาดนะครับที่กลางศีรษะ
โดยเลือดและสมองนี่กระจายเลยนะคุณผู้ชมขออภัยนะฮะ
แสดงว่าคือเขายิงแบบระยะเผาขนเลยโหดเยี่ยมมากนะครับ
ตรวจสอบภายในตัวเนี่ยก็ไปเจอเงินสดกว่า หกพัน บาท
ใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์สีดำจอดอยู่ และมอเตอร์ไซค์ อีกหนึ่งคัน
ก็จอดอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
พี่สาวของผู้ตายเนี่ยบอกว่าช่วงเย็นตัวเธอแล้วก็น้องชาย
ก็ยังคงกินข้าวด้วยกันจนกระทั่งประมาณสักสองทุ่ม

ต่อมาครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนจาดนัด
จานัทนี่เป็นอดีตทหารแล้วเป็นเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันกับน้องชาย
สนิทกันเลยกับน้องชายเป็นคนโทรมาบอกว่า
พี่น้องพี่ถูกยิงอยู่ที่เขาพระงาม
แล้วก็วางสายไปเลยเธอก็รีบไปตรวจสอบครับ
ตอนแรกเนี่ยถามเมียแล้วก็ลูกของจ่านัท
จานัทไม่อยู่เพราะว่าจะชวนไปด้วยกันไง
อยู่ตรงไหนยังไง ไม่เจอครับไม่เจอตัวจ่านัท ค่ะ
แล้วก็มารู้ว่าอ้าวน้องถูกยิงตายกลายเป็นศพอยู่ตรงนี้
แล้วจุดที่โดนยิงตรงนั้นนะครับคุณขวัญคุณผู้ชมเนี่ย
เพลิงพักแห่งนี้ ปลูกเอาไว้เยื้องๆกันกับศาลตาศาลยายด้วยนะ
เขาก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมถึงจงใจเลือกก่อเหตุยิงตรงนี้เลยเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นศาลตายายแบบนี้เลยฮะแปดโมงสิบนาที
ครับทราบข่าวจากเจ้าของที่ดิน
ก็เลยรีบไปตรวจสอบพบร่างของน้องพบเงิน
แต่ไม่พบตัวจานัทเธอสงสัยตัวของจานัทว่า
เกี่ยวพันกับการตายน้องชายหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าอะไรมีข้อมูลว่ารถกระบะจานัท
ขับวนไปเวียนมาในหมู่บ้านอยู่หลายต่อหลายรอบ
แล้วทำไมเขาไม่มาดู ทำไมไม่มาเจอหน้าก็เป็นคนโทรแจ้งพี่สาวเองนี่ว่า
น้องพี่โดนยิงนายสืบสายเนี่ย ที่ผ่านมาครับพี่สาวบอกว่าน้องชายกับจ่านัทเนี่ย
ไปมาหาสู่กันอยู่ตลอด และอาจจะมีเรื่องยาเสพติดมาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างไร
น้องชายเนี่ยเสพยาเสพอย่างเดียวไม่ได้ขาย แล้วเมื่อวานนี้ เมียของน้องเพิ่งจะไปคลอดลูก
ยังไม่ทันได้เห็นหน้าลูกเลยก็มาเกิดเหตุสลดแบบนี้ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนก็คือกินข้าวแล้วก็นึกว่าเขาจะนอนแต่หนูก็เลยเข้าห้องเข้าห้องนอนก็
ใช่ค่ะ แล้วน้องได้มาดูไหมเมื่อคืน ไม่ได้มาดูค่ะเพราะ
เราก็ไม่รู้ว่าอยู่

แล้วคนที่โทรหาเราคือใคร ก็คนที่ขี่รถซูเปอร์เอ็กมามาด้วยกันกับน้องชาย ใช่ค่ะแต่ว่าตอนที่เขากลับไป

ไม่เจอตัวตอนที่มาเห็นศพของน้อง

แสดงว่ามอเตอร์ไซค์สองคันที่จอดอยู่สีดำทั้งทั้งสองคันเนี่ย

อีกคันหนึ่งน่าจะเป็นของจานัทที่ขี่รถมาด้วยกัน

จานัทเนี่ยทิ้งรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้
และสงสัยว่าลูกเมียคงมารับขึ้นรถกระบะ

ล่าสุดตำรวจเจอตัวจ่านัทแล้วนะครับ
ไปซ่อนตัวใกล้ๆกับบ้านของตัวเอง

รู้เห็นกับเรื่องการตายหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวรอความคืบหน้าแล้วก็คำชี้แจง

เพื่อหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้ง

ผู้ตายนี่กำลังจะได้เป็นพ่อคนนะ
เมียไปคลอดแล้วผัวมาโดนยิงตายแบบนี้

ที่ลบบุรีนะครับเหตุการณ์นี้ฮะ คุณผู้ชม